ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักคนโสดจะมีโชคลาภเกี่ยวกับความรัก
มีคนมาสนใจผัวพันเป็นคนดีพร้อมและคนในฝันทีเดียว
คนมีครอบครัวอย่าออกนอกลู่นอกทางเจอคู่ดีแล้วจะได้โชคเพราะคู่แน่นอน
สุขภาพระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางหรือใช้ชีวิตนอกบ้าน
ขับขี่โดยสารยานพาหนะระวังบาดเจ็บที่เท้า
โรคเก่าโรคประจำตัวกลับมาคุกคามโดยเฉพาะเกี่ยวกับเลือดและหัวใจ
การเงินปลายปีมีปัญหาสภาพคล่องแม้รายได้ประจำยังเข้ามาปกติ
แต่ก็มีรายจ่ายปลีกย่อยใช้สอยไม่เว้นแต่ละวัน
หมุนไม่ทันต้องเอาเงินเก่าเงินออมออกมาใช้
การงานกิจการสำคัญบางอย่างที่วางไว้จะมีปัญหา
รุนแรงถึงขั้นชะลอไว้ก่อนเพราะรอทิศทางตลาดและเศรษฐกิจ
ระวังคำพูดอาจทะเลาะบาดหมางกับผู้ใหญ่
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์